สาวจังหวัดนนทบุรีบอกว่าขับรถงงในดงปืน
ขับรถอยู่ดีปรากฏว่ามีรถกระบะค่ะ
ขับรถตามไล่ล่ามาแล้วก็กระหน่ำยิงลูกปืนใส่
คุณผู้ชมเธอรีบไปแจ้งความกับตำรวจ
แต่ตำรวจบอกว่า ก็เดี๋ยวจะตามให้ละกัน
แล้วก็จนถึงตอนนี้ค่ะคดีไม่คืบเลยนะคะ

สิ่งที่ทำไปดูกล้องวงจรปิดด้วยตัวเองเลยนะคะ
คนที่ไปประสบเหตุชื่อว่านางสาวมนัสวีสิงหอนอายุยี่สิบสองปี

มาเดินทางเดินทางมาขอดูกล้องวงจรปิด
จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เทศบาลตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
หลังจากที่กลางดึกของเมื่อวานนี้คือ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ตัวเธอเองกับเพื่อนสาวขับรถยนต์ทะเบียนหนึ่งกไก่ลจุฬาสองหนึ่งเก้าหกกรุงเทพมหานคร
กลับมาจากทำงานขับมาตามเส้นทางถนนบางกลวยไซน้อย
พอมาถึงบริเวณชี้จุดพิกัดนิดหนึ่งค่ะจุดเกิดเหตุหน้าตลาดเจ้าพระยา
ปด ปรากฏว่าจู่ๆมีรถกระบะ สี่ประตูสีดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
ขับตามมาด้านหลังแล้วก็เปิดไฟสูงนะคะกระพริบไฟสูงใส่เป็นระยะระยะ
หลังจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
ทีนี้ผู้หญิงคุณมาด้วยกันสองคนตกใจกลัวค่ะ
พอได้ยินเสียงปืนไม่รอแล้วนะคะหนีสิคะรออะไรคุณผู้ชม
ขับรถหนีค่ะแต่ปรากฏว่าไม่วายนะคะรถกระบะคันดังกล่าวก็ยังเร่งเครื่อง
เร่งเครื่องตามมาติดติดและสักพักหนึ่งเธอก็ได้ยินเสียงดังคล้ายปืนอีก

บอกว่าไม่เอาแล้วไม่สู้แล้ว
ตัดสินใจโทรแจ้งกับตำรวจสพบางใหญ่
ซึ่งตำรวจบอกว่าให้ขับรถมา

พอไปถึงโรงพักค่ะไปพบ

ปรากฏว่าที่กันชนท้าย

พบหัวกระสุนปืนตกอยู่ภายในรถหนึ่งหัว

แต่พนักงานสอบสวนสิ่งที่ทำคือ

และทำที่เท่าที่เพียงคือ

วอนตำรวจให้ช่วยติดตามจับกลุ่มคนร้าย

เพราะเธอบอกว่าเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย

ชาวบ้านคนอื่นๆเนี่ยเคยเจอลักษณะเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ไม่กล้าไปแจ้งความหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวอนด้วยนะคะตำรวจสภ.บางใหญ่จับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด

แต่คุณไม่มีสิทธิ์ยิงตั้งแต่แรกไง ใช่